แต่ว่าคุณผู้ชมค่ะก็จะมีน้ำใจจากคนไทยหลากหลายทั่วทั้งภูมิภาค
ที่เขาหยิบยื่นให้แก่กันและกัน
ต้องบอกว่ามีคนออกมาแจกจ่ายอาหารการกิน
รวมไปถึงน้ำดื่มเครื่องดื่มรวมไปถึงไข่ไก่ก็มี
แจกจ่ายให้กับพ่อแม่พี่น้องที่ได้รับผลกระทบจากโควิดสิบเก้านะคะ
มีที่ไหนยังไงบ้างตามไปดูน้ำใจที่หลั่งไหลท่วมท้นกันเลยจ้า
ที่แรกนะคะบรรยากาศที่วัดหนองทองหมู่สิบเอ็ดตำบลบ้านสวน

พระครูประหลัดธนโรธปัญญาวชิโรท่านเจ้าอาวาสวัดหนองทองนะคะ
พร้อมด้วยญาติโยมผู้ใจบุญมีจิตศรัทธาทั้งหลายเนี่ยนะ
ก็มารวมตัวกันที่วัดนี่มาทำอะไรคะมาตั้งโรงทานค่ะคุณ
มาตั้งโรงทานส่งมอบอาหารอร่อยวันละ สี่ร้อยห้าสิบ กล่อง
ให้กับประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า เนี่ยค่ะ
จนถึงเจ้าหน้าที่ที่เขาต้องปฏิบัติงานกันอย่างเหน็ดเหนื่อยนะ
เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสและก็ผู้ที่ต้องกักตัวเองสิบสี่วัน ครับ
ซึ่งตลอดทั้งวันนะคุณผู้ชมมีประชาชนชาวบ้านเนี่ย
ยอยเดินทางมารับอาหารกันเยอะแยะมากมายเลยเห็นไหม
นี่ค่ะทางวัดเขาก็มีการจัดตั้งโรงทานช่วยเหลือประชาชนแบบนี้
คือบางคนเข้ามารับแล้วก็ไปส่งต่อกับคนในหมู่บ้านนะ
ใช่ค่ะก็คือไปแขวนไว้ที่บ้านห้อยไว้อะไรแบบนี้นะ
ที่บริเวณปากทางเข้าหมู่บ้านการเคหาเอื้ออาทรนาจอมเทียน
ตำบลนาจอมเทียนอำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรีนี้
บริเวณตรงนี้ก็มีเหมือนกันมีชาวบ้านมากมายเขาไปยืนรอคิวกัน
รอคิวก็มีการเว้นระยะห่างด้วยนะยืนรอคิวรับบะหมี่เกี้ยวหมูแดงฟรี
ฟรีไปเลยคนละหนึ่งถุงคุณเห็นไหมเขายืนเว้นระยะห่างกันแบบนี้
แล้วก็ยืนรอกันไปคนละหนึ่งถุงได้ไปฟรีเลยนะคะ
พ่อค้าใจบุญชื่อว่านายพรมลิขิตรักษาพันธ์อายุสามสิบสองปีค่ะ
เขาบอกว่าเขาเห็นใจนะคนที่ตกงานคนที่ต้องหยุดงาน
รวมไปถึงคนที่ได้รับผลกระทบคือมันมีเยอะมากจริง
เขาก็เลยอยากจะปันน้ำใจตรงนี้ไปช่วยเหลือคนไทยด้วยกันค่ะ
ก็เลยร่วมกับ นางพัชรีอุณาภาคร่วมกันเนี่ยช่วยกันทำบะหมี่เกี้ยวหมูแดงแบบนี้
แล้วก็ออกมาแจกฟรีแจกฟรีคนละหนึ่งถุง
แค่วันหนึ่งก็ยัง โอ้โหต้องบอกว่าวันหนึ่งก็บริจาคกันไปเยอะแล้ว
ให้กันไปเยอะแล้วน้ำใจก็ท่วมท้นกันไปแล้ว
เขาอยากจะเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะฝ่าฟันอุปสรรคไปพร้อมกัน

ยังมีอีกนะครับที่ประจวบคิริขันใช่ไหม
ถูกต้องแล้วที่อีกหนึ่งจุดประจวบคิริขันเนี่ย
เขาก็มีการแจกอาหารฟรีเหมือนกันนะคะ
ที่บริเวณถนนเลียบชายฝั่งอ่าวประจวบ
นี่คุณเห็นไหมเขาแปะป้ายไว้แบบนี้เลย
นำอาหารกล่องมาแจกกับชาวบ้านในพื้นที่
แล้วก็มีโคต้าเหมือนกันก็คือมารับไปแบบนี้ค่ะ
คนละหนึ่งกล่องหนึ่งคนต่อหนึ่งกล่องนะ
พร้อมกับน้ำดื่มอีกหนึ่งขวดรับไปเลยทั้งข้าวแล้วก็น้ำดื่ม
เขามาแจกทั้งหมดสามร้อยชุด
แจกตั้งแต่เวลาประมาณห้าโมงเย็นนะคะ
แล้วคุณนี่คุณเห็นไหมไม่ได้มีแต่คนไทยนะ

ชาวต่างชาติ ชาวต่างชาติที่อาศัยอยู่แถวนั้น
เขาก็เดินทางมารับข้าวแจกด้วยเหมือนกัน

ล้างมือเสร็จแล้วคุณก็ต้องต่อแถวนะ
ต่อแถวโดยมีระยะห่างกันเนี่ย

คุณชะดาพรบอกว่าคือเขาอยากจะช่วยเหลือทุกคน

แล้วก็ตั้งใจว่าจะแจกข้าวกล่องแบบนี้
ยาวไปเลยนะจนถึงวันที่สองเมษายน

แถวถนนเลียบชายทะเลอ่าวประจวบ

เก้า มารับน้ำดื่มกับข้าวกล่องไปเลยคนละหนึ่งกล่องนะจ๊ะ
ถูกต้องแล้วสุดท้ายเลยนะคะที่สุดท้ายที่นี่
ไม่ได้มาแจกข้าวคุณเห็นไหม
แต่เป็นการแลกไข่ไก่กับอะไร หนังสือพิมพ์เก่า อะไร
ที่ร้านไข่ไก่ทองประเสริฐหมู่หกค่ะ

คุณสันทนีพระดาศรีอายุสามสิบแปดปีเจ้าของร้าน

ใช่คือเขาจัดทำโปรโมชั่นให้ชาวบ้านนำหนังสือพิมพ์เก่า
ที่อยู่ที่บ้านเนี่ยนะคะมาชั่งกิโล
เพื่อแลกกับไข่ไก่หนังสือพิมพ์ไทยรัฐเป็นตั้งแบบนี้

ใช่แล้วเนี่ยหนังสือพิมพ์ที่คุณอ่านจบแล้วเนี่ยนะ
มันอาจจะเป็นประโยชน์อย่างอื่นได้เห็นไหม
ถ้าคุณเก็บมันเอาไว้อะค่ะแล้วเขาบอกว่าคือเขาจะมีการควบคุม
การซื้อของลูกค้าก็คือให้ซื้อได้แค่คนละสิบห้าฟองต่อวันนะ

ใช่คือเขาก็อยากจะให้ทุกครัวเรือนมีไข่ไก่เอาไว้รับประทาน
ไม่อยากให้แบบทุกคนได้ไปเยอะแล้วคนอื่นขาดไง
คุณสันธนีก็บอกว่าเงินคือกระดาษหนังสือพิมพ์
หนังสือพิมพ์มันเป็นกระดาษแต่ว่าเอามาแลกไข่ไก่รับประทานได้เช่นเดียวกัน
มันเป็นช่องทางในการช่วยแบ่งเบาภาระให้กับประชาชน
แล้วก็ตอบแทนคุณให้กับลูกค้าที่สนับสนุนเขาตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานะคะ
โดยหนังสือพิมพ์หนึ่งกิโลนะคะหนึ่งกิโลของน้ำหนักหนังสือพิมพ์
แลกไข่ไก่ได้ สามถึงสี่ ฟอง

ของไข่ไก่ก็จะมีแต่ละเบอร์ที่แตกต่างกันออกไป

สำหรับใครที่สนใจแล้วที่บ้านคุณมีหนังสือพิมพ์เยอะเนอะ
ก็นำหนังสือพิมพ์นี้ไปแลกไข่ไก่ได้นะคะ
ทองประเสริฐค้าไข่
จ๊ะ ช่วงนี้ไข่มันแพงนักอะเนาะคุณชิสาเนาะ
ค่ะช่วงนี้ก็ต้องช่วยกันแล้วกันนะคะ

เอาเป็นว่าถ้าช่วงนี้ไข่แพงไม่ต้องไปกินมัน

ถ้ามันแพงไม่ต้องซื้อ ทานเห็ดเป็ดไก่เหรอ
อย่างอื่นแทนสิไข่ตุ๊กกงไข่ตุ๊กแกก็ได้